เรื่องแชร์มันน่ากลัวเรื่องชีวิตมันต้องสู้ค่ะ
เอมมี่ค่ะเอมมี่แม็กซิมเมื่อวานนี้ค่ะ

เชอรี่ที่เป็นข่าวคราวกันอาทิตย์ก่อนเนี่ยแหละค่ะ
ว่าไม่มีตรงไม่มีตังค์ไปประกันตัวในชีวิตหมดหนทางต่อสู้แล้วค่ะ
กระทั่งเธอเธอใช้คำนี้เลยคุณผู้ชมเป็นหมาจนตรอก

เมื่อวานนี้นัดกันนะคะที่ออฟฟิศเสียโป้แถวศาลายาดิฉันไปเองเนี่ยแหละค่ะ
ปรากฏเสียโป้ไม่อยู่นะคะไปปลอยเป็ดนะคะ

คือให้เลย ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ
คือไม่คิดไม่ต้องยงไม่ต้องยืมไม่ต้องสัญญาอะไร

ทองสิบบาทนะจ๊ะโอ้ปั๊วมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ให้ไปเลยนะคะพร้อมกับทางเอมมี่ก็เปิดใจทั้งน้ำตา

ทำไมต้องอัดคลิปแบบจะฆ่าตัวตาย
ไปฟังกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ
คนฆ่าตัวตายคือแบบโง่มาก
จนวันที่บ้านโดนตัดน้ำบ้านโดนตัดไฟ
ลูกไม่มีเงินไปโรงเรียน

วันนี้ เอมมี่ตายทั้งเป็นแล้วนะ

จากวันนี้ไปคนที่โกงเอมมี่ก็

บ้านไม่มีไฟหนูอยู่ได้

ไม่เขายกให้เลยค่ะ อันนี้ให้เลย

ไอ้เครื่องติดที่ปอกขานะ ใช่ ก็คือ

ที่ไม่ให้คุณออกไปนอกประเทศได้

และระหว่างที่จะกลับบ้านแล้ว

นางบอกว่าไม่เสียโป้บอกว่าไม่ใช่นะคะ

แล้วก็กระทั่งมีแบบเขาอะไรผู้เสียหายนะคะ
มาฟ้องหลายต่างกรรมต่างว่าหลายคดีมาก

ก็เลยไปถามนะคะว่าตอนนี้โอ้โหแชร์แหม่มณีแหม่มะนาว

ในฐานะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเท้าแชร์

เอาตรงเลยนะคือการที่เราจะต้องมาใช้เงินร่วมกับใคร
หรือทำธุรกิจอะไรกับใครสักคนนึงเนี่ย
การลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยง

เราเปิดบ้านกันมาสามสี่ปีจริง
แล้วเราเล่นแชร์จ่ายดอกจ่ายอะไรกันแบบนี้จริง

ว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นคิดก็ค่อยว่ากันใหม่

นะคะก็ปีหน้าทุกอย่างจบนะคะ
แล้วเอมมี่ก็บอกด้วยนะคะว่าพร้อมจะสู้คดี

นางพร้อมสู้แล้วก็ใช้คำเรียกเลยว่า

คือในเคสของเอมมี่มันก็ยาวนานมานะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วทีนี้ผู้เสียหายเนี่ย
อีกนะทำแบบนี้ไม่ดีนะเอมมี่นะ